ชาวบ้านบอกโอ้ยล้างไม่ดีเลย

มาจากบ่อร้างกลางหมู่บ้าน
บอกโอ้ไม่มีใครกล้าไปดูเลยแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า
ดูทรงแล้วเนี่ยศพแน่
ก็แจ้งตำรวจมาแล้วก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจนั่นแหละค่ะ
พอชะโงกไปดูเท่านั้นแหละ
เป็นหลวงปู่สวงที่หายไปเกือบยี่สิบวัน
เหลือแต่ช่วงลำตัวไม่มีศีรษะ

ตำรวจสพสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้ง

กลัวว่าจะเป็นศพถูกนำมาทิ้งในบ่อ
ตำรวจก็มาชาวบ้านก็มามุงดูกันเยอะเลยนะคะ

ตำรวจกับกู้ภัยพอส่องไฟฉายเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยนะคะ
ก้นบ่อเนี่ยลึกประมาณเจ็ดเมตร
เจอรูปหล่อหลวงปู่สวงอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดัง

คือรูปหล่อเนี่ยเห็นบอกว่าถูกขโมยไปจากวัดพระพลาชลาธาน
ตั้งแต่คืนวันที่สิบเก้ามีนาคมแล้ว
เจอแค่ลำตัวส่วนศีรษะเนี่ยหายไป
ส่วนกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมา
คือกลิ่นจากซากสัตว์น้ำที่ตายเพราะว่าน้ำในบ่อมันแห้ง
ก่อนหน้านี้รูปหล่อหลวงปู่สวงเนี่ยนะคะอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสานเนี่ย
ชาวบ้านเขาให้ความเคารพและกราบไหว้ขอพรกันมาตลอด
ตั้งประดิษฐานอยู่ในวัดพระพลาชลทาน
ที่บ้านขวาวเป็นรูปหล่อปูนปลาสเตอร์ขนาดเท่าตัวจริง
ทีนี้มีทหารยศในพลเนี่ยเขาเอามาถวายให้กับวัดตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วอะค่ะ
ก็ประดิษฐานไว้ในวัดตลอดเลย
ชาวบ้านก็มาสักการะขอพรขอโชคขอลาบกันตลอด
จนกระทั่งมีคนมาแอบขโมยไป
เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมแล้วเนี่ยค่ะเพิ่งมาเจอ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแล้วตอนนี้ทำไมเหลือแค่ลำตัว
ศีรษะหายไปไหนแล้วโดนมาโยนทิ้งในบ่อร้างแบบนี้ได้ยังไง
นี่เห็นไหมชาวบ้านเขาชี้ให้ดูว่าเนี่ยปฏิสถานอยู่ตรงนี้
อยู่ทางทิศเหนือของวัด แล้วมีคนมาขโมยก็หาย ไปอ๋อ
คุณแล้วรูปหล่อขนาดเท่าตัวจริงมันไม่เล็กนะ

ต้องกี่คนกว่าจะแบกออกไปได้อะนี่นี่ก่อนหน้านั้นอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วทำไมไปอยู่ในบ่อน้ำได้
นั่นน่ะสิแล้วหายไปแค่ศีรษะอีกต่างหาก
ก็เดี๋ยวคงต้องตามตัวคนที่เอาไปให้เจอนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านตอนนี้ก็ตกใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น